วันนี้นะได้รับกำลังใจจากคนทั่วประเทศจริงค่ะ

พี่ของลุงป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง

เงินหายแปดหมื่นที่หนองประจักษ์ตรงนี้แหละ

คุณผู้ชมเมื่อวานนี้พี่ชายของลุงเข้าผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วลุงอดีศรเดินทางไปธนาคารค่ะ
ธนาคารกรุงเทพที่สาขาถนนประชารักษา
ปรากฏว่าไปอัพบุ๊กแบงค์สมุดบัญชี
มีคนโอนเงินมาบริจาคเงินมาเท่าไหร่รู้ไหม
ลุงกับภรรยาทั้งหมด
นห้าหมื่นเก้าพันบาท นี่ขนลุกเลยดินี่ลุกจริงๆอะ
พี่เบิร์ตจากเงินหาย แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถูกไหม
แต่นี่ค่ะคนใจบุญช่วยกันมาค่ะ
ฟังลุงอดีศรหน่อยค่ะอยากจะขอบคุณคนใจบุญทั้งหลายค่ะ
คุณหลายๆอีหลีครับน้ำใจทั่วประเทศไทยที่ช่วยเหลือพี่ชายครับผมในมื้อนี้ครับ
นี่ค่ะเห็นไหม ใช่ จังหวะไปอัพบุ๊กแบงค์เลยนะ

แล้วหลังจากนี้ก็จะเอาเงินที่บริจาคมา
พอใช้เลี้ยงดูดูแลพี่ชาย

หลังจากที่รู้ ยอดเงินแล้วเนี่ยบรรทัดสุด
คุณลุงกับภรรยาไปที่ท้าเวสวรรณ

ก็ไปอธิษฐานขอพรให้พี่ชายผ่าตัดปลอดภัย
แล้วเราก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายคุณลุง

คุณลุงอดีศรสัญญากับพวกเราได้ไหม
ว่าคุณลุงจะเก็บเงินนี้อย่างดีและใช้อย่างมีค่า
คราวที่แล้วเห็นไหมคุณลุงใส่กระเป๋าคาดเอว

คือหลายคนไม่เข้าใจบอกก็ทำไมไม่ฝากธนาคาร

บางคนนะครับในบางพื้นที่เขาไปเปิดธนาไอ้เปิดบัญชีธนาคารเปิดไม่เป็น

เปิดเพราะว่าเขาต้องรับบริจาคแล้วเขาปิดบัญชีแล้ว

แต่ลุงบอกนะว่าหลังจากนี้ลุงจะไม่เก็บเงินสดติดตัวไว้แล้ว

รักนะครับรักนะครับ ครับ